เป็นคู่รักที่รักกันมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว
นุ้ยเชิญยิ้มพี่ตั๊กสิริพรค่ะ
ก็เลยขอถือโอกาสสวีทนะคะ
ฉลองความรักครบรอบ ยี่สิบสาม ปีซะเลยละกัน
คุณผู้ชมถึงจะผ่านวันสิบสี่กุมภาเนาะ

แต่ว่าควันหลงเนี่ยมันยังมีอยู่เบาค่ะ

ทอปัดบันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปเจอพี่หนุ้ยค่ะ
ก็มาถ่ายซิตคอมเรื่องใหม่ของช่องไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ

ที่เขาลงรูปเติมความหวานกับพี่ตั๊ก

ทุกวันเนี่ยก็ดูแลใส่ใจกันดีอยู่แล้ว

ส่วนเรื่องฉลองวันวาเลนไทยนั้นนะคะ

ขอรวบไปฉลองวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของทั้งคู่นั่นเอง

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ใจเท่านั้นแหละ
มีความรักให้กันตลอดไปอะไรอย่าง

ก็ยี่สิบสี่นี้กุมภาก็เป็นวันครบรอบ

แต่วาเลนไทยเนี่ยยี่สิบสามปีเพราะเจอก่อนนั้นปีหนึ่ง
ลิ้นกับฟันนะครับไม่มีคู่ไหนไม่ทะเลาะกันหรอกครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยเหมือนจะจะเลิกกันหลายครั้งแล้วนะ
แต่มันมีอะไรฉุดล้างฉุดดึงกันไว้

ใสที่ว่าเราซื่อสัตย์ในความรัก
ซึ่งกันและกันไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้
ภรรยาต้อง number one ตลอดไหมคะ

เขาคุมทุกกระทรวงอยู่แล้วในบ้าน
นะครับยิ่งกระทรวงการคลังเขาก็ดูแลหมด
ฉันชอบกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงาน

เห็นพี่นุ้ยตอบแบบน่าซีเรียสจริงจังมาก
สุดท้ายพอตบว่าเออคุมทุกกระทรวงโอเค
เออนะคะแหมไม่เสียชื่อตลกจริง